ที่จังหวัดนครปฐมนะคะมีเจ้าของบ่อกุ้งคนหนึ่งถูกยิงตายหน้าบ้าน
ผู้ที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นญาติกันคือเป็นคู่เขยกันนะคะ
ญาติบอกว่าคู่นี้ก็คือตัวผู้ก่อเหตุกับคนที่ถูกยิงเนี่ยนะคะ
เขามีเรื่องระหองระแหงมีปัญหากันมาตลอด
หลักเลยก็คือปัญหาเรื่องของเครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำถึงขั้นยิงกันตายเลยเนี่ยนะคะ

ตำรวจสพกระติบได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายอยู่ที่บ้าน
บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สิบตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
หน้าบ้านพบศพนายสุรชัยอภินันพิสุทธิ์อายุห้าสิบแปดปี
เป็นเจ้าของบ่อกุ้งอะนะคะนอนหงายเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่
ใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวกางเกงขายาวสีดำใส่รองเท้าบูธ
ถูกยิงใต้ราวนมซ้ายสามนัดค่ะด้วยปืนไม่ทราบขนาด
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางสาวมานิดเล่าให้ฟัง
ช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานเธอกับสามีจับกุ้งอยู่
เธอกลับเข้ามาบ้านก่อนช่วงที่สามีขี่รถจักรยานยนต์มาถึงหน้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุก็คือนายวิโรธดิตรคโนอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคู่เขยกันกับสามีเนี่ยค่ะเลี้ยงกุ้งเหมือนกันด้วย
บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันด้วย มาดักซุ่มรอ
ยิงใส่สามนัดซ้อนเลยนะคะตอนที่สามีเธอคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
เธอก็เลยตะโกนห้ามว่าอย่ายิง จะมาทำอะไรสามีฉันประมาณเนี้ย
แต่โอ้โหแต่เขาไม่ฟังเขายิงอะค่ะยิงสามนัด
ใส่เสื้อสีน้ำตาลกางเกงสีดำหนีไปนะคะ
คือภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่ามันก็มีปัญหากันอยู่นั่นแหละ
ก่อนหน้านี้สามีเคยไปตำหนินายวิโรธผู้ก่อเหตุ
ว่าชอบแอบเอาเครื่องสูบน้ำไปใช้ เอาไปใช้ไม่เท่าไหร่
เอาไปใช้จนมันพังแล้วไม่ยอมซ่อมนี่สิ
หลังจากนั้นเลยมีปัญหาไม่ค่อยลงรอยกันทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อยค่ะ
วันนี้คุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะก็
คือบ้านของผู้เสียชีวิตที่หน้าบ้านยังมีคราบเลือดแบบนี้แต่ว่าไม่มีใครอยู่
ส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุ ห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตแค่สามสิบเมตร
หลังบ้านของผู้เสียชีวิตกับบ้านผู้ก่อเหตุมีบ่อกุ้งเยอะเลย
คนงานประจำบ่อกุ้งบอกว่าเขาหลับอยู่ได้ยินเสียงปืนดังสามนัด
ผู้เสียชีวิตเป็นนายจ้างเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
รู้แต่ว่าเจ้านายเขาเนี่ยนิสัยดี
นักข่าวของเราไปคุยกับพี่สาวภรรยาของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านางแดงขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านางแดง
นางแดงบอกว่านายวิโรธผู้ก่อเหตุเพิ่งมาอยู่บ้านหลังข้างได้ปีนึง
แต่ก็เห็นแล้วแหละ ตัวผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเขาทะเลาะกันมาระยะหนึ่งแล้ว
ตัวผู้ก่อเหตุไปยืมเครื่องสูบน้ำจากผู้เสียชีวิตไปใช้แล้วน้ำมันเครื่องมันแห้ง
ก็เลยโดนต่อว่าทำไมไม่ดูแลเครื่องสูบน้ำให้มันดี
ยืมไปไม่ว่ากันแต่ยืมไปใช้จนมันพัง
ประเด็นตรงนี้เลยญาติก็ยืนยันว่าประเด็นนี้แหละ
หลังจากนั้นคู่นี้เขาไม่คุยกันเลยนะคะ
แต่จริงแล้วทั้งคู่นิสัยส่วนตัวเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
มีปัญหาแค่เรื่องเดียวไอ้เรื่องเครื่องสูบน้ำนั่นแหละ
ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องอื่นเลยนะ ทะเลาะกันเรื่องเดียวคือเรื่องเครื่องสูบน้ำ ครับ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตมาเล่าให้ฟังว่าเห็นนายวิโรธมาซุ่มอยู่แถวหน้าบ้าน
พอสามีทำงานที่บ่อกุ้งเสร็จตอนเที่ยงคืนก็ขี่รถกลับขาไม่ค่อยดี
ถูกยิงใส่นัดหนึ่งรถล้มทับขา
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาเลยตะโกนไงว่าทำอะไร
อย่าทำสามีเขานะพอได้ยินแบบนี้
แทนที่จะหยุดนายวิโรธยิงซ้ำอีกสองนัดกลายเป็นสามนัดแล้วหนีไปนะคะ
แล้วก่อนก่อเหตุเหมือนกับว่านายวิโรธผู้ก่อเหตุดื่มเบียร์มาด้วย
น้ำมันเครื่องมันแห้งไงเขาบอกทำไมไม่ดูแลให้ดี
เขาก็บ่นหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละ ไม่รุนแรงหรอกแค่แค่เนี้ย
เขาไม่ได้ใส่ใจแล้วไม่พูดกันก็ไม่พูด

เขาไปนั่งกินเบียร์ที่นู่นมาสามขวด
ที่ร้านค้าเขาก็เห็นมันมันยิงอันหนึ่งแล้ว

แล้วก็รถล้มรถล้มรถทับขาคนคนตายอะ

เขายิงเขายิงซ้ำอีกสองนัดเลย
แล้วเขาก็ไปยิงหน้าตาเฉย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของร้านขายของชำ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่กิโลเดียวนะคะ

ก็ยังปกตินะไม่ได้เมาอะไรมาก
แล้วก็ไม่ได้พูดถึงตัวผู้เสียชีวิตด้วย
สุดท้ายตำรวจให้ข้อมูลว่าเมื่อเช้าเนี่ยค่ะจับนายวิโรธผู้ก่อเหตุได้แล้ว จับได้ที่บ่อกุ้งของนายวิโรธเองนี่นะคะ
เจอปืนพกสั้นค่ะที่ใช้ก่อเหตุ
อยู่ที่เอวแบบนี้กระสุนยังเต็มลูกโม่อยู่เลย
เจอกระสุนอีกสี่สิบหกนัด โอ้โห
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้หลบหนีด้วยนะคะ
เนี่ยหลักฐานมันชัดเจนมาก

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอบปากคำเพิ่มค่ะ

เขาขอทนายความนะคะในการร่วมรับฟังในการสอบปากคำ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาก็จะมีการรวบรวมหลักฐานเพิ่มค่ะ
สอบปากคำพยานเพิ่ม ก็ส่งผู้ต้องหาไปศาลนะคะ
จะได้รับการประกันตัวหรือเปล่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล
เพราะว่าทางตำรวจเขาก็คัดค้านการประกันตัว
ส่วนทางผู้เสียชีวิตค่ะไปดูบรรยากาศงานศพกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ภรรยาและลูกนำร่างของผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ที่วัดในพื้นที่กรุงเทพค่ะ

ก็ทีมข่าวได้คุยกับภรรยาเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เหตุการณ์มันสะเทือนใจมากก็ขึ้นรถกลับไปนะคะ